การยอมผ้าด้วยสีธรรมชาติเพื่อให้ได้สีเหลืองจากดอกดาวเรือง
ในขณะต้มน้ำควรจะห่อกลีบดอกดาวเรืองด้วยผ้าขาวบาง
เพื่อไม่ให้กลีบดอกยุ่ยปนกับน้ำที่จะย้อมผ้า
เมื่อน้ำเดือดแล้วจะให้สีเหลืองเข้ม แล้วจึงนำผ้าลงย้อม
เพิ่มการติดทนนานของสีด้วยการเติมสารส้ม
คนให้ละลายเข้ากันดีก่อนที่จะเติมเกลือ และต้มต่อจนสีเสมอทั่วกัน
บิดให้หมาด และตากให้แห้ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน